คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของยายทวด
ปีแล้วโกงความตายคือลูกหลานเล่าให้ฟัง
คือปลุกยังไงก็ไม่ หลับ หมายถึงหลับอะเหรอ อ๋อ
ยังไงก็ไม่ตื่นเขย่ายังไงก็ไม่ตื่น
ในที่สุดลูกหลานตัดใจแล้วอะเรียกโรงพยาบาลมารับร่าง

อ้าวฟื้นลืมตาขึ้นมาเฉยแบบนี้นะคะ
เรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ

ทวดบุญเรืองแสงประภัยอายุเก้าสิบสองปีเนี่ย

แล้วก็ส่งเสียงเจ้ยแจ้วคุยกับลูกหลานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ยายทวดเกิดจะทำให้ลูกหลานเนี่ยช็อกกันทั้งบ้านแล้วนะคะ
นางน้ำชื่นแสงประภัยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
อันนี้เป็นลูกสาวคนโตของยายทวดบุญเรือนค่ะ
เล่าว่าแม่เคยเป็นแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็นอนหลับยาวหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็ม

แต่จู่ก็ตื่นขึ้นมาเอง
พอมาครั้งนี้ค่ะยายทวดก็หลับยาวอีก
แต่ทีนี้เนี่ยเริ่มเอกใจ
เพราะรู้สึกว่าชีพจรย่าทวดเนี่ยยายทวดเนี่ยอ่อนลงเรื่อยๆลูกหลานเห็นท่าไม่ดีเลยเรียกกู้ภัยมา
พยาบาลเจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มหัวใจแป๊บเดียวยายทวดลืมตาขึ้นมาแล้วก็ทำหน้างงๆว่าตัวเองเป็นอะไร
ซึ่งคุณยายน้ำชื่นลูกสาวของคุณยายทวดเนี่ยบอกว่า
เคยไปหาหมอธรรมถามว่ายายทวดเป็นอะไร
หมอธรรมบอกว่ายายทวดถอดจิตไปเที่ยว
แต่ก็ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่นะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไปดูหมอเขาเขาบอกยายไปไหนนะ เขาบอกว่ายาย ยายน่ะไปเที่ยวเขาถอดจิตไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับ อ๋อบอกว่ายายถอดจิตไปไปเที่ยว ครับ บูชายานทิพย์อะไรเขาน่ะ อันนั้นก็เป็น
สิ่งที่หมอทำเขาบอกมาแต่จริงแล้วลูกหลานฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะ
ยายทวดเนี่ยมีการถอดจิตไปแต่อาจจะเกิดจากความอ่อนเพลียไหม
เพราะว่าอายุมากแล้วนะคะเก้าสิบสองปีก็เลยหลับไปนาน
แต่ทุกครั้งยายทวดก็ฟื้นขึ้นมาเองได้ก็เลยเชื่อว่านี่เหมือนเป็นเรื่องปฏิหารแล้วล่ะ
โกงความตายมาสองครั้งสองคราแล้วนะคะ